ระเบียบพื้นที่การค้าเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าก็มีคนบางกลุ่มไปแอบอ้างเพื่อเรียกรับผลประโยชน์
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะ
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ติดตามตัวมาลงโทษในสถานหนักแล้ว
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
มีรายงานในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดขนาดใหญ่
ทางภาคเหนือและภาคอีสานมีกลุ่มคนที่แอบอ้างนโยบาย
จัดระเบียบพื้นที่ค้าขายของรัฐบาลเข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับ
พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชน ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
หัวหน้าคอสช รับทราบเรื่องมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยข่าวลงพื้นที่เก็บข้อมูล
ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่าบางส่วนเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
หวังผลประโยชน์ทั้งเงินแล้วก็ทางการเมือง
โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนร่วมขบวนการด้วย
จงใจสั่งการโดยพลการเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อรัฐบาลแล้วก็คสช.
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการสั่งการให้หาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษสถานหนักให้ได้
และหากยังมีการหลอกลวงประชาชนแอบอ้างคสชและรัฐบาลอีก
ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ